แกรงตากปลามีลักษณะคล้ายกระด้งแต่มีความแตกต่างเรื่องระยะความห่างของลายเส้นตอกในการสาน
เพราะเมื่อนำมาใช้งานจะทำให้มีลมพัดได้ง่ายปลาที่ตากก็จะแห้งเร็ว
ตะแกรงตากปลาเป็นภาชนะจักสานที่จะมีติดไว้ในแต่ละครัวเรือนเพราะเกี่ยวข้องกับการกินการอยู่
เมื่อชาวนาออกท้องนาก็จะได้ปลามาทำเป็นปลาตากแห้งจึงต้องมีภาชนะสำหรับการตาก
ซึ่งตะแกรงแบบนี้จะต้องใช้ความชำนาญและประณีตโดยเฉพาะขอบตะแกรงจะต้องทำให้แน่นหนาแข็งแรง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน